ตอนนี้มีชื่อแล้วนะชื่อพลายสายแก้ว
อ่าสอนหนึ่งไม่มีโอกาสได้ไปตั้งชื่อให้เขาเลยอะ ใช่
เขาตั้งชื่อให้แล้วพลายสายแก้ว
เป็นสมาชิกใหม่ของสวนนงนุษย์พัทยา

นี่นะครับหลังจากที่เราเคยนำเสนอ
ช่วงวินาทีแห่งชีวิตของพลายสายแก้ว

น่ารักมากเลยชอบเวลาที่เขากระดิกหู
กระดิกหูแล้วก็งวงเขาเล็กนะลูกช้างเนี่ยนะฮะ
โดยปางช้างสวนนงนุษย์พัทยาตำบลนาจอมเทียน

ช้างแรกเกิดลูกของพังสปายไงคุณอายุ สิบหก ปี
แล้วก็ช้างแท็กซี่ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว

หลังผสมพันธ์กับพลายนิ้งหน่องพ่อพันธุ์

ตอนนั้นที่เราคิดกันอยู่ว่าจะชื่ออะไรดีเนาะ
นิ้งปลายสน่องอะไรเนี่ยนะแต่สุดท้ายเขาได้ชื่อแล้วนะครับ

ก็ตกลงมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ

หมอตุ๋ยสารางามหมอธรรมขวัญช้าง
ดังชาวจังหวัดสุรินเป็นผู้ประกอบพิธี

เพื่อความเป็นสิริมงคลกับช้างทุกเชือกนะครับ
มีพิธีเส้นสังเวยบูชาเทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษาช้าง

ให้มีความสุขปลอดภัยอายุยืนเชื่อฟังควานช้าง
และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นอกจากนี้ครับพระครูเกษมกิติโสพล
หรือว่าพระอาจารย์จ่อยเจ้าวาดวัดสามัคคีนะครับ
บรรพฤษวัดสามัคคีบรรพฤษนะครับยังทำพิธีสงฆ์เจิมหน้าผากรับขวัญลูกช้าง
พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
โดยในงานก็ยังมีช้างอีก๒๐เชือกมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ
โดยผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยานะครับผอ.กัมพลตันสัจจาบอกว่า
หลังลูกช้างพลายลืมตาดูโลกแม้จะมีร่างกายสมบูรณแข็งแรง
แต่ด้วยความเป็นห่วงจึงจัดทีมสัตวแพทย์เข้าตรวจสุขภาพ
และดูการเจริญเติบโตในช่วงแรก จนกว่าลูกช้างจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้น่ารัก
ที่สวนนงนุษย์นี่เขาดูแลช้างอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็มีหลายเชือกด้วยนะคะ